คุณผู้ชมคะมาดูคลิปเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนที่สุพรรณบุรีนะคะ
รถจักรยานยนต์คันนี้ขี่มาเร็วค่ะพี่เบิร์ต
พุ่งไปชนกับรถพ่วงจนร่างกระเด็น
แล้วก็มีรถยนต์ขับมาซ้ำไปอีกนะคะ
นี่ค่ะเห็นไหมกลางรถพ่วง
แล้วเดี๋ยวดูจะมีรถมาอีกคันนึงนะคะ

คือผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตอยู่ริมทางเพราะว่าร่างเขากระเด็นไป
เหตุการณ์คือที่บริเวณแยกที่ถนนตำบลหนองโอ่ง

ล้อด้านหลังนี่คือมีรอยน้ำมันเครื่องแล้วก็มีเลือดค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายเฉลิมชัยพิมพ์อุบลอายุ สามสิบห้า

ใบหน้ามีบาดแผลเยอะมากนะคะ
นี่ค่ะแล้วรถจักรยานยนต์ของเขาก็คือพังยับเลย

คนขับรถเก๋งค่ะนายประเสริฐเขาเล่าให้ฟัง

มองไม่เห็นเขาก็พุ่งชนแบบเต็ม
แต่ไปชนรถจักรยานยนต์ ฮะ

ลงมาจากรถอ้าวเห็นผู้เสียชีวิต
สภาพศพคือแขนขาหักหลายท่อนหน้ามีแผลใหญ่มาก

แต่รถเก่งเขาบอกว่าเอ๊ะพอไปดูรถจักรยานยนต์คันนี้
พอไปดูผู้เสียชีวิตที่เสียชีวิตอยู่ริมทาง
จำได้เลยค่ะว่าก่อนที่จะเกิดเหตุตรงนี้
รถจักรยานยนต์คันนี้ปาดหน้าเขามาก่อน
แล้วขี่แบบปัดไปปัดมาอยู่สองสามรอบครับ
แล้วก็แซงรถเก๋งไปด้วยความเร็ว
พอแซงไปเร็วปุ๊บก็เนี่ยไปชนกับรถพ่วง

ส่วนคนขับรถพ่วงค่ะนายสุเทพอายุห้าสิบแปด
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็คือขับรถไปรับหิน
จากอำเภออูทองไปส่งที่กรุงเทพ
มาถึงที่เกิดเหตุเลี้ยวเข้าซอยไปได้ครึ่งคันแล้ว
ตัวผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ไปชน

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะรู้

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ผู้ใหญ่บ้านที่หมู่ห้าค่ะนางสาวนรมน
บอกว่าจุดนี้อุบัติเหตุบ่อย
มันมืดไม่ค่อยมีไฟส่องสว่าง
จริงแล้วเป็นเส้นทางหลักรถบรรทุกวิ่งเยอะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องมาติดไฟให้หน่อยได้ไหม
ขับขี่เองก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะส่วนบรรยากาศงานศพของผู้เสียชีวิตค่ะ
ญาตินำร่างของนายเฉลิมชัยพิมพ์อุบลอายุสามสิบห้าปี
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ครอบครัวเสียใจมากคุณพ่อคุณแม่ภรรยา
สวดบำเพ็ญกุศลตามศาสนานะคะ
ภรรยาคือนางวันนาอายุสี่สิบสี่เล่าทางน้ำตา

เพราะว่าสูญเสียพ่อของลูกไป

คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกำลังจะกลับบ้าน

แต่ไปไม่ถึงบ้านก็มาจากไปแบบนี้ค่ะ
เสียพ่อของลูกแกให้พี่มีความรู้สึกยังไง

ซึ่งกรณีนี้มันมันไม่ใช่ที่แบบว่าเขาจะมาอ้างว่าไม่เห็น

จะมาอ้างว่าไม่เห็นจะไม่อ้างว่าตรงนั้นมันมืด
ถ้าว่ามืดแล้วทำไมทางล่วงอะ
ทำไมเขาไม่ไม่จัดห้าในสิ่งที่ดีกว่านี้
หรือไม่ติดไฟสัญญาณ
หรือว่าคุณไม่ดูว่าเคยมีไฟแล้วไฟเสีย
ก็ต้องบอกอีกทีนะครับแยกปากเข้านะฮะที่อูทองสุพรรณบุรี
รถบรรทุกเลี้ยวเข้าขนาดเราไปถ่ายภาพประกอบข่าวแล้วยังเลี้ยวอยู่ตลอดเวลา